ครับอีกหนึ่งเรื่องเรามีการนำเสนอข่าวไปแล้วเป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างแม่ค้าขายส้มนะฮะเป็นสองคน
คนหนึ่งไปซื้อจากอีกคนนึงมาสิบรังแต่ปรากฏว่าก็มันเน่าหมดเลย
ก็มีการต่อว่าต่อขานกันมีการเอาส้มไปเทหน้าร้าน
ใช่ค่ะสุดท้ายมีการโทรศัพท์นัดให้อีกฝ่ายมาเจอที่แผงแล้วก็เอาปืนลูกโม่นี่แหละ
รัวยิงจนหมดแม็กซ์แล้วก็เอาปืนกระบอกเดียวกันตบหน้าด้วย
สุดท้ายอีกคนนึงเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมล่าสุดมีคลิปภาพออกมาเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากกล้องวงจรปิด
บริเวณแผงที่เกิดเหตุไปชมภาพครับ
นี่นะฮะลูกศรสีแดงกับลูกศรสีเขียวคุณผู้ชมดูนะฮะโอ้โหเนี่ยฮะ
คนยิงก็คือลูกศรสีแดงนะครับลูกศรสีเขียวเป็นฝ่ายที่ถูกยิง
ดูสิอันนี้ โดนยิงแล้วยังเอาปืนฟาดอีกนะฮะ
เพราะว่ามันมีจังหวะที่เนี่ยลูกศรสีเขียวเนี่ยค่ะเธอไปหลบหลังตะก้าหลังอะไรผลไม้ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะ
ยังโดนตามไปยิงอะจนเธอเนี่ย

เพราะอีกฝ่ายยังมีปืนกลัวโดนลูกหลงนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บริเวณร้านขายส้มศรีวิรัยผลไม้ตลาดอายาดาที่ครองหลวงปฐุมธานี
ก็เรานำเสนอข่าวไปแล้วเกิดขึ้น สิบเจ็ด พฤศจิกายน
นางสาวสารัญญาศักดิ์แสงอายุสามสิบปีเขาเป็นแม่ค้าขายส้มอยู่ที่นี่
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดสามนัดนะฮะกระสุนเข้าที่บริเวณหน้าอกแล้วก็บริเวณท้อง
ส่วนมือปืนก็ไม่ใช่ใครครับเป็นเพื่อนแม่ค้าด้วยกันนางสาวทิพย์ราศีเมืองอายุสามสิบ
เป็นแม่ค้าขายส้มตลาดเดียวกันเลยถูกตำรวจจับได้แล้ว
พร้อมกับปืนที่ก่อเหตุก็ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลยนะครับสารภาพเขาทำจริงเพราะว่า
เขาถูกผู้ตายเนี่ยด่าทอแบบเสียหาย
บอกว่าส้มที่ซื้อไปเนี่ยทำไมมันเน่าเสีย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

ให้ถ่ายรูปส่งมาว่าเอามันเน่าจริงไหม
ก็ส่งมาจะได้เอาไปคืนเจ้าของสวนส้มเขา
แต่ก็กลับถูกผู้ตายด่ากลับมาอีก

มีการโทรศัพท์ไปหาผู้ตายนัดมาเจอที่แผง
เป็นแค่เรื่องส้มคงจะมีการไปพูดคุยกัน

คุณผู้ชมเป็นการนัดมาเพื่อเอาปืน
นี่แหละนะฮะตบหน้าหนึ่งครั้งแล้วก็รัวยิงจนหมดแม็กซ
ล้มลงไปสามีเข้าไปแย่งปืนออกจากมือ
สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ทันคือคนโดนยิงเขาก็ตายไปแล้วนะครับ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
ผู้ก่อเหตุยังใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ตีซ้ำนะที่หน้าแล้วก็เตะผู้ตายอีกหนึ่งครั้ง
คุณผู้ชมดูที่คลิปนะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นชัดเจนนะครับ

บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ย
แม่ค้าร้านส้มที่อยู่แผงติดกันนี่แหละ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

ก็เลยมีการต่อว่าต่อขานกันนะฮะ
ทางด้านของนายโชนันศักดิ์แสงอายุหกสิบเอ็ดปีคนนี้

ถ้าคนก่อเหตุคือผู้ต้องหาเนี่ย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

สุดท้ายก็เหตุการณ์นี้คนก่อเหตุก็ต้องถูกกระบวนการทางกฎหมาย